ก็มีนักศึกษากลุ่มหนึ่งค่ะ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์กว่า หนึ่งร้อย คนค่ะอืม
ก็ร่วมกันเป็นจิตอาสามาช่วยงานศพคุณปอ
เขาบอกว่าทำทุกอย่างที่ทำได้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ
เพราะบอกว่าทุกอย่างทำด้วยใจที่สำคัญ
อยากทำความดีเหมือนพี่ปอติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ทุกคืนหลังสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลให้ปอทฤษฎีสหวงษ์
กลุ่มนักศึกษาทั้งชายและหญิงเกือบ หนึ่งร้อย คน
จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์
จะรวมตัวกันแจกแจงงานและถกเถียงถึงอุปสรรคปัญหา
ก่อนเริ่มอำนวยความสะดวกให้กับแขกที่ไปร่วมงาน
ตั้งแต่เช้ากลุ่มนักศึกษาจะรวมตัวกันที่โรงทาน
ภายในวัดกลางพระอารามหลวง รับประทานอาหารเพิ่มกำลังกาย
ก่อนปฏิบัติหน้าที่อย่างตั้งอกตั้งใจ
ไม่ว่าจะคอยเสิร์ฟน้ำเก็บขยะต้อนรับแขก
คอยบอกทางขนของเก็บของ
แม้แต่ช่วยญาติจุดทูปเคารพศพ
ถึงงานจะมีรายละเอียดปีกย่อยค่อนข้างเยอะ
เพราะผู้คนหลั่งไหลกันมาไม่ขาดสาย
แต่นักศึกษาทุกคนก็ตั้งใจทำหน้าที่นี้ไม่มีบ่น

ร่วมงานนะคะ เหนื่อยไหมมามา

เหนื่อยค่ะแต่มาด้วยใจค่ะ
มาช่วยช่วยกันพวกนักศึกษาก็จะมาช่วยกันในหลาย ๆ สาขาค่ะ
ค่ะจะจำจนถึงวันสุดท้ายเลย
ก็จะช่วยงานจนถึงวันที่ส่งพี่ปอ

น้ำครับ น้ำครับ

ขอบคุณค่ะ ครับ

มา น้องมาช่วยแจกน้ำอย่างนี้ทุกวันเลยไหมครับ
ก็มาทุกวันครับเพราะว่า ก็พี่ปอก็มีพระคุณต่อสาขาเรียนของผมนะครับ

น้ำไหมครับ น้ำเปล่าครับ โออิชิครับ
น้องมาช่วยงานที่นี่ ทุกวันครับผม

ก็ยกของช่วยในงานนะครับ

ก็ทำกันทุกวัน

มากันด้วยใจด้วยเดินมาด้วยใจเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้มีแบบบังคับมาอะไรอย่างนี้ ครับผม

แล้ว ก็น้องชาย พี่ป๊อป
พี่ป๊อปก็เป็นน้องชายของพี่ปอด้วย
ไม่เพียงแค่นักศึกษากลุ่มนี้เท่านั้นที่คอยช่วยงาน
แต่ยังมีน้ำใจจากเด็กโรงเรียนอนุบาลบุรีรำอีก สี่สิบเอ็ด คน
เดินเท้าต่อแถวเข้าไปที่วัดกันตั้งแต่เช้า
เพื่อจัดเก้าอี้กวาดขยะเก็บของ
ตามกำลังของเด็กๆที่จะสามารถช่วยได้
เด็กหญิงสุชาวดีเกียรติลือไกรนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก
โรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์บอกว่าตั้งใจจะมาช่วยงานเพราะรักพี่ปอ
ติดตามผลงานมาตลอด พี่ปอเป็นคนดีมาก
จึงอยากจะทำความดีตามรอยเหมือนที่พี่ปอทำไว้
วันนี้ก็มาจัดโต๊ะ กวาด พื้นเก็บขยะ
แล้วก็ใส่ผ้าคลุมโต๊ะค่ะ
หนูเป็นตัวแทนของพี่ปอ ซึ่งพี่ปอเป็นศิษย์เก่าของที่นี่ค่ะ
หนูมาเป็น เดินตามความ
เป็นจริงของพี่ปอเพื่อทำความดีเลียนแบบ และน
น้ำใจจากเด็กๆที่ไปช่วยงานไม่มีการว่าจ้าง
แต่ทุกคนล้วนทำด้วยความรักและความเต็มใจ
เพื่อตอบแทนคุณงามความดีที่ปอได้ทำไว้กับชาวบุรีรัมย์มากมาย
จึงตั้งใจจะทำหน้าที่นี้จนกว่าจะถึงเวลาส่งร่างพี่ปอขึ้นสวรรค์